ว่าเราก็มีโฉมหน้าค่าตาของคนที่เขารวยแล้ว

ไปไหนไม่รู้แหละรู้แต่ว่า
พี่คนนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่ายังคงจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป
เป็นนุ่มผู้โชคดีที่จังหวัดพังงาถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท
อาชีพของเขานี่นะคะก็คือเป็นพนักงานโรงแรม

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาแบบไหนนะทำไมถึงโชคดีขนาดนี้
นี่เลยค่ะหนุ่มใต้เฮรับหกล้าน
บอกว่าคิดสูตรเองซื้อลอตเตอรี่ถูกเลย
รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาทประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน
โอ้การซื้อลอตเตอรี่นี่มันต้องมีสูตรด้วยเหรอ?
เขาบอกว่ามันเป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่ต้องใช้หลักสถิติและการคำนวณ

พี่ผู้โชคดีคนนี้ก็คือคุณบุญฤทธิ์เต้าน้ำอายุ สามสิบหก ปีนะคะ
ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมลากูน่าเขาหลักรีสอร์ท
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานี่นะคะสวมชุดยูนิฟอร์ม
แล้วก็โชว์หลักฐานเลยว่าเป็นผู้โชคดีจริง
พี่บุญฤทธิ์บอกว่าตามเลขท้ายสามตัวก็คือเลขเก้าศูนย์สามเนี่ย
มาโดยตลอดนะคะแต่งวดที่แล้วไปซื้อเก้าศูนย์สองมันก็ไม่ถูกไง
แต่ในใจลึกคิดอยู่ว่ามันต้องสามเก้าศูนย์สามออกแน่

ตามมาตลอดแล้วก็คิดว่าอ้าวงวดนี้ซื้ออีกทีหนึ่งนะคะ
โดยไปหาซื้อมาจากแผงย่านเมืองเก่าตะกัวป่า
ตอนแรกเนี่ยก็กะว่าขอแค่ถูกเลขท้ายสามตัวก็พอเอาเก้าศูนย์สามนี่แหละ
แต่พอรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกมา ปรากฏว่าถูกทั้งหกหลักเลยคุณ เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ สาม

ไปตรวจแบบนี้พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหบอกว่าช็อกจนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก

เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สภเขาหลักตามที่คุณชนะบอกนั่นแหละ
และอยากจะรู้ไหมคุณผู้ชมว่าพี่ที่พี่ที่เขาบอกว่าตามเลขนี้มาตลอดเนี่ย

คือสามตัวเนี้ยผมซื้อมาตลอด อ๋อ

ผมว่าไม่ต่ำแต่สามสิบ

แล้วเคยคิดมาก่อนไหมครับว่าจะถูก

โอ้โห ตามมาไม่ต่ำกว่าสามสิบงวดอะ
ใช้ความพยายามอย่างสูงถ้าลอง
ใช้วิชาคณิตศาสตร์คูณตัวเลขดูนะ
ถ้าสมมุติซื้อใบเดียวแปดสิบบาทเนี่ย

อ้าวก็ว่ากันไปนะเป็นเรื่องของโชคลาภอะนะ

เชื่อว่าตอนที่ตามอยู่น่าจะร้องเพลงนี้

ฉันยังมีความหวัง
เชื่อว่าวันพรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม
เอ้าถ้าร้องเพลงนี้แล้วมันได้กำลังใจไง

สู้ยังมีความหวังชีวิตมันต้องรอกันต่อไป

เพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
อ้าว มันต้องมีความสำเร็จสักวันแหละ
มันต้องสำเร็จอย่างเช่นวันนี้ที่สำเร็จจนได้นะคะ

ครอบครัวของพี่บุญฤทธิ์ก็ฐานะปานกลางแล้วค่ะ

ก็จะเอาไปสร้างบ้านให้กับทุกคนที่อยู่ด้วยกัน

อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
โชคดีแบบนี้ทางรายการของเราก็แสดงความยินดีกับพี่บุญฤทธิ์ด้วยนะคะ

พี่บุญฤทธิ์ครับถ้าดูอยู่ในขณะนี้จำผมได้ไหมครับ
พังงาไงที่เราเคยเจอกัน

วันนั้นผมเคยเลี้ยงข้าวพี่พี่จำได้ไหม

นะคุณคุณกล้าขนาดนี้เลยเหรอคะ?
คุณกล้าพูดอะไรออกไปที่มันไม่เป็นความจริงอะค่ะ